ผู้ชายอกสามศอกตัวใหญ่มากเป็นกู้ภัย

ศพมาก็เยอะเห็นเลือดเห็นคนเจ็บมาก็เยอะ

แต่สุดท้ายร้องแทบขาดใจกับเรื่องเพียงนิดเดียว

โอ้ เอ็นดูมากเลย

จากตัวใหญ่กลายเป็นเด็กตัวนิดเดียว
คือคุณเอาจริงดิฉันเห็นมาหลายคนแล้ว

ไม่ถูกกับเข็มฉีดยา แม้ว่ามันจะอันละเลือด

คือเขาบอกว่าให้ไปเจอศพเก็บศพ
ห้ามวัยรุ่นตีกันจับงู

ปาดน้ำตาลูกผู้ชายเสียน้ำตา
คือเพื่อนเขาถ่ายไปขำไปไม่คิดว่า

มีเสียงเพื่อนไหมเพื่อนขำลั่นมาก

เนี่ย
คุณกู้ภัยก็ทำงานหนักนะ

อย่าให้เขาต้องเจอเหตุการณ์แบบนี้อีก
คือแต่หมอเย็บไงมันก็เจ็บมาก

มันทั้งเสี่ยวที่แผลมันทั้งแบบโอ๊ยไปหมดเลย
เอ็นดูเลยอะเอาเป็นกำลังใจให้เป็นกำลังใจให้
นะทำงานแล้วก็ช่วยคนต่อไปแล้วกันนะครับ